ท่านผู้ชมครับเราจะไปที่คุณควินกระมุดโยธินนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในย่านการชุมนุมแยกรัชประสงค์นะครับ
แต่ว่าอยู่จุดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จุดนั้นก็มีความตึงเครียดอยู่พอสมควรนะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับสอบถามจากคุณควินนะครับ

ครับ ล่าสุดเป็นยัง ไงบ้างครับตรงจุดนั้นครับ คุณเขม สอนครับ
ครับเมื่อสักครู่ครับหลังจากที่เห็นบรรยากาศการกดดันครับ
ที่มีมวลชนมายืนกดดันบริเวณหน้าสตชครับ
หลังจากนั้นครับมีรถควบคุมผู้ต้องหาครับ
แล้วก็รถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับขับ
เข้ามาบริเวณ จอดอยู่บริเวณหน้าวัดประทุมวนารามครับ

มวลชนเนี่ยจากฝั่งแยกราชประสงค์ครับ
พยายามกรูกันเข้ามาครับมาอยู่ตรงบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เยอะมากเลยครับแล้วก็ตะโกนกดดันให้รถควบคุมผู้ต้องหา
และรถฉีดน้ำเนี่ยถอยหลังออกไปครับ
ใช้เวลาตะโกนอยู่ประมาณสิบนาทีครับ
รถของรถควบคุมผู้ต้องหาครับจะต้องถอยล่นออกไปครับ
ระหว่างนั้นก็ยังมีเสียงมวลชนครับ
ชูสัญลักษณ์แล้วก็ตะโกนกดดันอยู่เรื่อยครับ
จนรถเนี่ยค่อยถอยออกไปจนถึงบริเวณแยกประทุมวันครับ

ก็ครับ

มวลชนทั้งหมดครับที่กรูมาจากฝั่งแยกราชประสงค์นะครับ
ก็คือโหร้องด้วยความดีใจครับ
ที่รถควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยสามารถถอยล่นออกไปได้ครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติครับ
ซึ่งบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ยังคงมีกำลังของตำรวจเนี่ย
ตรึงกำลังแล้วก็พยายามเสริมออกมามากขึ้นครับ
และด้านหลังรั้วเนี่ยนะครับก็ยังคงมีรถเครื่องขยายเสียงครับ

ขยายเสียงเนี่ยประกาศ กับผู้ชุมนุมเพื่อเป็นการพูดคุยครับ
หลังรั้วนะครับก็หลังจากนั้นก็ยังจะมีรั้วรวดหนามครับ
ทางข้างในครับก็มีการตรึงกำลังอยู่

นั่นหมายความว่าภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่คุณควินรายงานสดเข้ามา
ก็คือเขาไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่นำรถเครื่องขยายเสียงกับรถฉีดน้ำแรงดันสูง
แล้วก็พูดจากดดันเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นก็เริ่มมีมวลชนเนี่ย
เดินเข้ามาเพิ่มจนล้อม
ล้อมรั้วเป็นเหมือนครึ่งวงกลมครับ
และหลังจากนั้นก็ชูสัญลักษณ์กดดัน
ซึ่งระหว่างนี้ก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับที่ยังคงมายืน
ชูสัญลักษณ์อยู่ถ้าเกิดภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับ

ก็จะมีเนี่ยครับอยู่ประมาณสี่ถึงห้าคนครับ
ซึ่งตอนนี้อ่าทางกำลังทางด้านในครับ
เริ่มมีการสับเปลี่ยนกันถ้าเกิด
ประเมินด้วยตาตอนนี้ทางด้านในเนี่ย เริ่มที่จะ
มีกำลังเนี่ยเยอะและเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ
แต่ว่าอารมณ์ของมวลชนที่อยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือ

อ่าเรียกได้ว่าพอหลังจากที่สามารถกดดัน
ก็เสียงและอารมณ์เนี่ยก็ค่อนข้างเย็นลงครับ
ตอนนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มากกว่าครับ
ซึ่งเนี่ยมีประชาชนอยู่ประมาณห้าถึงหกคนครับยืน

จากจุดนี้ถ้าจะมองไปยังเวทีแยกราชประสงค์

ตรงนี้อยู่ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยเมตรครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาอยู่อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับเนื่องจาก
บริเวณสกายวอล์กเหนือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับไม่เปิดให้ใช้ครับ

ประมาณนั้นครับใช่ครับใช่ครับคุณภาคภูมิคุณเข็มมาสอนครับ
ห้าคนที่ไปยืนอยู่ที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามภาพนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเป็นแกนนำไหมคะหรือหรือยังไงคะ
อันนี้ถ้าเกิดจากการเข้าไปพูดคุยเบื้องต้นแล้วครับ
ไม่ใช่ระดับแกนนำนะครับแต่เป็นระดับว่า
คือให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขาครับออกมาครับ ค่ะ
เขายืนยันว่าเพื่อนของเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้
ครับใช่ครับแล้วก็จะมีอีกอีกหนึ่งสิ่งครับ
ที่เป็นเป็นสิ่งที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ไว้อยู่แต่ค่อนข้างจะไม่ได้รับความสนใจจาก
มวลชนที่เดินผ่านไปผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับ

ก่อนหน้านี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วทาง
ของทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการ
ชุมนุมในลักษณะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้
ละเมิดของกฎหมายเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานก็จริง
แต่มันค่อนข้างที่จะอาจจะผิดในช่วงสถานการณ์

ประกาศ ประกาศตัวนี้ออกมาครับ

ยังไม่มีเลยครับทางทางฝั่งตำรวจแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเป็นเสียงปรบมือปรบมือดีใจของมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับ
เนื่องจาก ทางทาง ประชาชนทั้งห้าคนชุดเดิมเลยครับก็คงยังยืนประจันหน้าอยู่
เรียกได้ว่าห่างห่างกันแค่เพียงหนึ่งช่วงแขนเท่านั้นครับกับกับรั้วของทางเจ้าหน้าที่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับได้แต่ยืนยืนประชันหน้ากันเท่านั้นครับ
ตามรายงานนี่บอกว่าทางตำรวจจะแถลงข่าวอีกครั้งประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
ยังไงเดี๋ยวคุณควินดูสถานการณ์ล่าสุดแล้วก็รายงานเข้ามาเป็นระยะนะครับ